ดูสิ่งที่มีการแถลงข่าวกันมาเมื่อช่วงประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา

วันนี้นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
แถลงข่าวตอนบ่ายสองห้าสิบนะ
ก็แถลงบอกว่า วันนี้ปฏิบัติการกู้ภัยทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงเนี่ย
ในส่วนของเมื่อวานนี้นำออกมาได้สี่คน
ส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทุกคนปลอดภัยดี
ไม่ใช่หกคนตามที่มีการเสนอข่าวกันออกไป
ฝนที่ตกเมื่อคืนไม่มีผลกระทบอะไรกับการทำงานทั้งสิ้น
เนื่องจากมีการเบี่ยงเบนทางน้ำมีการระบายน้ำซึ่งยังทำได้ดี
ผู้บัญชาการสอรนะครับยังได้แจ้งข่าวดีว่าปฏิบัติการกู้ภัยครั้งที่สอง
เพื่อนำทีมหมูป่าที่เหลืออีกเก้าคนในถ้ำหลวง
วันนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วเมื่อสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ถือว่าเร็วกว่าแผนการเดิมห้าชั่วโมง
โดยได้ส่งทีมนักดำน้ำและทีมปฏิบัติการชุดเดิม
แล้วก็เสริมกำลังบางส่วนเข้าไป
ซึ่งสภาพแวดล้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำในถ้ำ
สุขภาพร่างกายจิตใจของทีมหมูป่าทุกคน
มีความพร้อมเช่นเดิมเพราะฉะนั้น
ปฏิบัติการในวันนี้ก็เลยเร็วขึ้น ค่ะ อนุญาตประกาศกับพวกเราว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ด น.เศษที่ผ่านมาเราปฏิบัติการครั้งที่สองแล้วครับเราส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยน้อง

เวลาที่กำหนดประมาณ สี่หรือ ห้า ชั่วโมง แต่ยืนยันว่าข่าวดีก็คือ สภาพทุกอย่างยังดีเหมือนเมื่อวาน อากาศน้ำความแข็งแกร่งของน้องเขา แล้วก็โดยผลที่เราดูจากเมื่อวานนี้แผนต่างๆที่เราวิเคราะห์แล้ว ข้อต่างๆเอามาปรับปรุงแล้ว
วันนี้เราคิดว่าเราพร้อมเหมือนเดิม

เป็นหน่วยปฏิบัติการบูรณาการนานาชาติเหมือนเดิม

แต่มีเสริมกำลังหรือผลัดเปลี่ยนกำลังบางคนนะครับ

คือเราเร็วว่า ยี่สิบ ชั่วโมงหรือหรือกว่านั้น

จะตกประมาณสัก สิบแปด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ชั่วโมง

แล้วก็หวังว่าทุกท่านนะฮะ

แล้วเราหวังว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า

ขณะที่นายจงคล้ายวรพงศธร
รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
บอกว่าเมื่อวานนี้นะครับฝนได้ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนวันนี้ช่วงเช้ามีฝนตกเล็กน้อย
จากการพยากรอากาศของกรมอุตุพบว่า
ในพื้นที่จะมีฝนตกไม่มาก
ทางกรมอุทยานได้สำรวจด้านบน

แล้วก็กลุ่มปีนเขาเก็บรังนกด้วย
คือการสำรวจปล่องแล้วก็โพรง
จะทำไปจนกว่าภารกิจในถ้ำ
ในการนำสิบสามคนออกมาเสร็จสิ้นเรียบร้อย
เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นปล่องเป็นโพรง

แต่สิ่งสำคัญณขณะนี้ยังมีคนในถ้ำเนี่ย

ใช่ค่ะนี่คือการแถลงของท่านผู้ว่านรงศักดิ์ช่วงบ่ายนะคะ
เดี๋ยวรอการแถลงอีกครั้งในคืนนี้นะคะ